เราท่องกันมาตลอดนะคะว่าฝนตกถนนลื่นขับรถระมัดระวัง
อย่าขับไว แต่สุดท้ายไอ้ที่ท่องคุณผู้ชมบางคนก็ทำไม่ได้หรอกนะคะ
เพียงแต่ท่องคราวนี้เป็นคราวของรถหรู
สุดแล้วแต่เพราะเรียกได้ทั้งสองชื่อนะคะ ครับ
ปรากฏว่าเหินน้ำค่ะกลายเป็นภาพนี้นะคะอุบัติเหตุค่ะ

ยังไงล่ะรถหรูคันเกือบสิบล้านก็ไม่รอดนะคะ
รถแบบนี้ระบบทุกอย่างมันต้องสุดยอด

โอ้คุณแต่ว่าคือพอมันเหินน้ำแล้วบางครั้ง

แปลว่าคุณต้องไว้ใจเท้าของคุณ
ปกรณ์จะทันสมัยแค่ไหนก็ช่วยไม่ได้ใช่ไหมปุ้ย
ใช่เรานี่แหละต้องคุมสติตัวเองนะคะ
ท่องกันมาตลอดว่าฝนตกถนนลื่นอย่าขับไว
เพราะบางทีเนี่ยพี่เบิร์ตที่ปุ้ยโดนมันมีแอ่งน้ำอยู่ใช่ไหมคะ

นี่เห็นไหมสะบัดแบบนี้ค่ะ

แล้วจะบอกว่าเป็นคลิปที่ถูกแชร์กันเยอะเลยนะคะ
คนส่วนใหญ่เข้ามาตำหนิรถต้นเหตุ
ขับเร็วทั้งที่ฝนตกถนนลื่น
ขณะที่เจ้าของโพสต์เองระบุใต้คอมเมนต์นะคะ
บอกว่ารถคันนั้นผู้หญิงขับมาด้วยนะ
ลงมาจากตัวรถเนี่ยตัวสั่นเลยค่ะแต่ก็ไม่แปลกหรอก
และที่สำคัญไม่ได้มีคำกล่าวขอโทษใดๆด้วยนะคะ เรามีโอกาสไปคุยกับเจ้าของคลิปกล้องหน้ารถแล้วก็เป็นเจ้าของโพสต์ด้วยชื่อว่าคุณกมลศักดิ์สุขสถิตเล่าบอกว่าช่วงบ่าย
ขับรถขึ้นทางด่วนฉลองรัฐย่านสุขาพิบาล ห้า
เพื่อไปลงด่วนจตุรโชธ
ตรงนั้นเนี่ยคือลักษณะเป็นทางลงเนินด้วย
ฝนก็ตกด้วยฝนตกหนักนี่ค่ะท่านนี้นะคะ
ขับมาอย่างไวเชียแซงมานะคะ
แล้วเสียหลักรถเนี่ยเหวี่ยงไปกระแทกกับแท่งบารีเออร์ก่อน

ทำให้รถของเขาที่ขับมาตามท้าย

หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่การทางพิเศษค่ะ
ก็นำรถยกมากู้รถปอเช่ลงจากทางด่วน
เพราะว่าเสียหายค่อนข้างหนักนะครับ
ต่อมาแฟนนุ่มของน้องผู้หญิงที่ขับปอเช่
พร้อมกับเรียกประกันมาเคลมค่าเสียหายทั้งหมดนะฮะ
ขณะที่คุณผู้หญิงคนที่ขับรถปอเช่

ส่วนตัวหมายถึงว่าเจ้าของโพสต์

เพราะเข้าใจว่าเป็นอุบัติเหตุ

ไม่ควรขับรถเร็วในช่วงที่ฝนตกแล้วก็ถนนลื่นแบบนี้นะคะ
จากภาพเห็นรถปอเช่พยายามจะเบรกหลายครั้งนะ

เบรกมันขึ้นแต่มันเบรกไม่อยู่อะเนาะมันเหินน้ำไปแล้ว
เพราะเวลาฝนตกถนนลื่นแรงเสียดทางระหว่างล้อรถ
กับพื้นถนนมันน้อยลงไงใช่ไหมคะ
ระวังระวังนะฮะกับเรื่องของการขับรถ